จิตรกรรมฝาผนังและภาพในสมุดข่อยของไทยล้วนเต็มไปด้วยรูปพญานาคหรือลำน้ำขดเป็นวง
หมุนตามเข็มนาฬิกาลงมาจากเขาพระสุเมน ระบบจักรวาลอันประกอบด้วยเขาพระสุเมน ทวีป ภูเขา ผืนดิน และมหาสมุทร
ได้ถูกแปลจากความหมายเดิมภายใต้อิทธิพลของศาสนาพุทธมาเป็นภพภูมิและสวรรค์ชั้นต่างๆอีกมากมายจนกลายเป็นไตรภูมิพระร่วง
การที่พญานาคแผ่เบี้ยคลุมเสียรพระพุทธเจ้าซึ่งประทับสมาธิอยู่บนขดพญานาค
เพื่อแสดงให้เห็นว่าภูมิจักรวาลมีส่วนประคับประคองพระพุทธศาสนา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน